คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ
คืออันนี้น่าตกใจเหมือนกันอะไรก็เกิดขึ้นได้
ผู้ชายคนนึงเขาไปยืนตกปลาอยู่ริมคลอง
แต่เขาไปยืนอยู่บนท่อปูนซีเมนแล้วคาดว่าดินน่าจะซุดนะคะ
แล้วเขาก็ตกลงไปในคลองแล้วเหมือนกับท่อปูนซีเมนไปทับแขนเขาอยู่
อยู่ใต้น้ำแล้วท่อนี้น้ำหนักสี่ร้อยกิโลกรัมโดยประมาณขึ้นมาไม่ได้
ท่อที่แบบเป็นกลมเป็นซีเมนอยู่ริมคลองเราคิดว่าเราน่าจะยืนอยู่ได้
จริงมันตกลงไปมันไม่น่าเชื่อเนี่ย
คือแฟนสาวเขาก็บอกว่าปกติเขาก็ไปตกปลาอยู่แบบนี้
ตกปลาติดลมก็ไม่กลับบ้านเขาก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
แต่เอ๊ะไม่กลับบ้านแล้วก็เอารถจักรยานยนต์อะไรก็จอดอยู่เขาก็เลยให้คนไปตามหา
สุดท้ายบอกว่าเอองมดูหน่อยเถอะจมอยู่ในคลองแล้วก็ทับแขนอยู่อะ
ไอ้ท่อเนี้ยทับอยู่ใช่ขึ้นมาไม่ได้เนี่ยค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะชาวบ้านจำนวนมากก็ไปมุงดูค่ะ
ลำคลองห้วยยางบริเวณริมถนนลูกรังซอยนายสมพงศ์หมู่สอง
ตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะกู้ภัยชุดประดาน้ำ
เขาลงไปค้นหาร่างของนายสุริยาหานศึกแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
จริงมีอาชีพทำขนมส่งขายตามร้านแล้วก็รับจ้างเข็นผักในตลาดนะคะ
น้ำนี้ค่อนข้างจะเชี่ยวลึกประมาณเมตรเดียวนะคะ
บนผิวน้ำมีคันเบ็ดตกปลาอุปกรณ์ยิงปลาของผู้ตายยังลอยอยู่เลยอะค่ะ
รถจักรยานยนต์ยังจอดเสียบกุญแจรถอยู่เลยอะค่ะ
พองมหาเท่านั้นแหละ ใต้น้ำห่างจากตลิ่งไปประมาณสักสามเมตรนะคะ
เจอร่างของนายสุริยา กู้ภัยบอกว่าเอาขึ้นมาไม่ได้อะค่ะ
แขนซ้ายถูกท่อซีเมนเป็นชนิดท่อกลมนะคะ
น้ำหนักประมาณ สามร้อย สี่ร้อย กิโลกรัมทับแขนอยู่
ทับแขนด้านซ้ายอยู่อืมเขาต้องใช้วิธีการก็คือเอาเชือกเนี่ย
เป็นเชือกขนาดใหญ่นะผูกติดกับท่อแล้วก็ให้ไทยมุง

ช่วยดึงท่อนี้ให้หลุดจากมือที่ทับอยู่นะคะ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพอช่วยกันดึงท่อแบบเปิดขึ้นมาหน่อย
ก็นำร่างของผู้ตายเนี่ยขึ้นมา ญาติกับภรรยาเขาก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
รออยู่ริมตลิ่งอะนะคะแพทย์ทำการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
แขนด้านซ้ายหักผิดรูปมีบาดแผลถลอกตามตัว
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงค่ะภรรยาของผู้ตาย
นางสาวสรรรัฐ โลนานนท์เขาก็บอกว่าปกติเนี่ย
เวลาว่างจากการทำงานประจำก็ไปตกปลาตรงนี้บ่อยอะค่ะ
เมื่อวานนี้สามีขอสิบบาทบอกว่าเดี๋ยวไปขุดไส้เดือน
แล้วก็ออกจากบ้านมาเอาคันเบ็ดมาด้วยแล้วก็หายไปเลย
ภรรยาบอกโทรหาก็ไม่มีใครรับก็นึกว่าตกปลาติดลม
ภรรยาบอกว่าบางทีสามีตกปลาแบบติดพันธุ์ไม่กลับบ้านก็มี
แต่ว่ารอจนเย็นเอ๊ะไม่กลับบ้านก็เลยเดินไปดูอะนะคะ
เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่เดินหาจนทั่วไม่เจอ
แต่ภรรยาบอกว่าสังเกตเห็นว่าคันเบ็ดลอยอยู่ในน้ำเอ๊ะมันแปลก
ลกก็เลยเรียกชาวบ้านแถวนั้นให้มาช่วยกันดำน้ำลงไปดูปรากฏว่า
สามีเสียชีวิตอยู่ใต้น้ำค่ะ

ก็เดินเข้ามาทางฟ้าด้านนู้นกับด้านนี้ก็ไม่มี

ลอยในน้ำถึงกับอะไรปีก็มาโจทย์

เก๋นั่นรถจอดอยู่ตั้งแต่เล็กกว่าเช้าแล้ว

ว่าเออคันเบ็ดที่ลอยอยู่ในน้ำมันก็เป็นของเขา การเลยแกลงไปงมเล่ก็เออแกกำตัวผู้ตัวพุ่มเลยแบบนั้นเลยก็เป็นคน
นายดำรงยศไกรคนนี้ค่ะเขาบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ

นายดำรงเขาเล่ากับนักข่าวให้ฟังว่า

เพราะว่าภรรยาของผู้ตายมาเดินตามหาไงคะ
แล้วก็เอ๊ะไม่เจอสามีไม่รู้จมอยู่ในน้ำหรือเปล่า
นายดำรงก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวดำน้ำลงไปดูให้
เพราะว่าบ้านเขาอยู่แถวนั้นพอดำน้ำลงไปดูอ้าว
เจอจริงแต่เอาศพขึ้นมาไม่ได้
เพราะว่าแขนติดอยู่ไงโดนท่อปูนทับอยู่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ก็เพราะว่าคิดว่าน่าจะอยู่ด้านใน เนาะ อืมแล้วก็ มัน แค่ขี่รถผ่านมา แฟนแกบอกว่าให้ ลงไปงมแลนั้น อืม ก็เพราะว่าคิดว่าน่าจะอยู่ด้านในเนาะอืม อืม อืม อยู่ในลักษณะแบบไหนครับ มันน่าอยู่ในทุกท่อไม้ผมก็เลยลงไปพิสูจน์ ก็เลยเจอศพในนั้น
ตัวอยู่ในลูกโต อืม แต่ไม่รู้โดนตับไหม อืมครับ

ใช่แต่โดนทับอยู่ที่แขนซ้ายขึ้นมาไม่ได้

ตำรวจก็เลยคาดว่าผู้ตายก็น่าจะยืนตกปลาอยู่อะค่ะ
แล้วดินซุดตัวก็ตกลงไปในน้ำตั้งตัวไม่ทัน
แล้วท่อมันก็ทับมือท่อมันตกลงไปด้วยค่ะ

ทับมือก็เลยขึ้นมาจากน้ำเองไม่ได้
ทั้งที่น้ำก็แค่ระดับหน้าอกนะคะ
ก็เลยทำให้จมน้ำขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
ญาติก็ไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
อืมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ